มาดูเรื่องของมาตรการคืนเงินภาษีให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของตรุษจีนนี้กันหน่อยนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าโครงการนี้ดีมาตรการนี้ดีไปใช้สิทธิ์แล้ว
แต่บางคนอ้าวมีด้วยเหรอ บางคนยังไม่รู้คุณผู้ชม
ก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นกันหน่อย
ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเองก็เลยขยายเวลาการลงทะเบียน
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ในมาตรการคืนภาษีนี้เพิ่มขึ้นนะคะ
จากปกติลงถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมขยายไปถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เลย
เพราะฉะนั้นฟังข่าวนี้ดีเดี๋ยวเราจะได้รีบไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์กัน
ยังเหลือเวลาอยู่อีกประมาณสองอาทิตย์ ไม่ตกข่าวด้วยและยังใช้สิทธิ์ได้ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันแรกค่ะ
ที่มีมาตรการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับประชาชน
ก็คือบัตรที่มีบัญชีเงินฝากเป็นเงินประจำ
ไม่ใช่เงินอนาคตอย่างบัตรเครดิตนะคะ
คือประชาชนที่ภาคใต้นี่นะคะ
มีคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากค่ะ
มาจับจ่ายซื้อของเตรียมใช้ในเทศกาลตรุษจีน
ซึ่งจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ
พรุ่งนี้ก็วันจ่ายแล้วเนาะก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยกันแล้ว
พรุ่งนี้คนจะใช้เงินกันเยอะนะฮะ จริงค่ะ
แต่ว่าจากการสอบถามประชาชนที่มาจับจ่าย

ยังไม่มีใครทราบรายละเอียดของมาตรการคืนเงินภาษีนี้
จึงไม่มีประชาชนมาร่วมโครงการเพื่อใช้สิทธิ์เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ทางห้างเองนะคะ
บอกเหมือนกันว่าตอนนี้นะคะมีคนมาจับจ่ายอย่างคึกคัก
แต่ไม่มีใครทราบมาตรการนี้ค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะเพิ่งจะทราบรายละเอียดโครงการนี้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่มาถามนี่แหละ
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีเวลาดูข่าวดูข้อมูลอะไรเลย
จึงอยากจะฝากรัฐบาลให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิงลึก
ให้เข้าถึงรากย่าให้เข้าถึงประชาชนในหมู่บ้านตำบล
มากกว่านี้หน่อยค่ะ ค่ะ
ลงทะเบียนที่ไหน เอาไม่ทราบเหรอฮะ
ทราบว่าจะมีโครงการแต่ว่าไม่ทราบวัน
มันมันก็ ดีส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เขาเตรียมพร้อมในประเด็นนี้เนาะ
แต่ว่าการประชาสัมพันธ์มันกระชั้นชิด
บางทีเราก็ไม่ทันฟังไม่ทันที่จะติดตามข่าว
โปรเจกต์อะไรต่างเนี่ยควรจะเนิ่น
แล้วก็กระจายการประชาสัมพันธ์เข้าไปตามหมู่บ้าน
ไปตามไปตามพื้นที่ที่มันห่างไกลด้วย
เพราะบางทีเราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ คือคือยอมรับว่าเรา
เราไม่ได้ดูทีวีในช่วงนี้
ก็เลยอาจจะขาดการสื่อสารตรงนี้
แต่ว่าอาจจะมีการประชาสัมพันธ์ไปตามเทศบาลแต่ละที่
แล้วเขาจะมีเสียงตามสายอยู่ทุกวันอันนี้อาจจะช่วยได้
ก็เป็นเสียงของประชาชนสะท้อนมานะคะ
ทางด้านนายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลังบอกว่า
กระทรวงการคลังก็ขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้นะคะ
โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
จากเดิมให้ลงทะเบียนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
หวังว่าขยายเวลาไปแล้วจะมีประชาชนที่สนใจมาร่วมโครงการกันเยอะ
วิธีการไม่ยากเลยคุณผู้ชม

คลิก ช็อปและรับ

เข้าไปลงทะเบียนผ่านช่องทางนี้แหละนะคะ
แต่ว่าการลงทะเบียนนี้นะคะจะต้องลงทะเบียน
ในการใช้บัตรเดบิตที่มีบัญชีพร้อมเพลย์
ผูกกับเลขที่ประชาชนเท่านั้น
บางคนบอกพร้อมเพลย์ก็ยังไม่ได้ใช้เลย
คืออันนี้ก็ต้องจำกัดสิทธิ์เฉพาะคนที่มีบัญชีพร้อมเพจด้วย
เพื่อความสะดวกในการที่จะคืนเงินภาษีให้
ซึ่งเป็นการโอนเงินโดยตรงของรัฐบาลถึงประชาชน
ซึ่งหลังจากที่เราคลิกลงไปแล้ว
จับจ่ายซื้อของได้เลยโดยเราต้องบอกคนขายด้วยนะว่า
ขอใช้สิทธิ์มาตรการคืนเงินภาษี
คนขายเองก็ต้องถามประชาชนคนซื้อด้วยว่า

จะได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงพร้อมเพียงนะคะ
หลังจากที่คุณช็อปเสร็จแล้วก็เตรียมรับเงินคืนในวันที่สิบห้ามีนาคมเลย
โดยเป็นการผ่านระบบพร้อมเพย์โอนเงินคืนระบบพร้อมเพย์ให้เลยนะคะ
มาตรการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละห้านี้นะคะ
จะจำกัดวงเงินไม่เกินสองหมื่นบาทต่อราย
จ่าย สองหมื่น บาทคุณได้เงินคืน หนึ่งพัน บาทนะคะ
ฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้
สามารถใช้สิทธิ์มาตรการคืนเงินภาษีได้เลย
ต้องใช้นะสิทธิ์นี้สำคัญนะ
อันดับแรกคุณผู้ชมลงทะเบียนก่อนนะคะ

ยังมีเวลาที่จะไปลงทะเบียนได้จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์
อันนี้เรารีบเตือนไว้เดี๋ยวพอมันเลยไปแล้วเดี๋ยวจะมาเสียดายไม่ได้นะ
เสียดายบอกทำไมฉันไม่รู้ทำไมฉันไม่ได้คืน